สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการบันเทิงไทยรัฐค่ะ สวัสดีค่ะ
บ่ายนี้มาติดตามข่าวบันเทิงกับเราสองคนเช่นเคยนะคะอยู่กับพลอยพิมรจิตและดิฉันเชอรี่ค่ะ
ใช่แล้วค่ะข่าวแรกของเราในวันนี้มาเริ่มต้นกันที่ความน่ารักสดใสของเจ๊เป่าบางพลีหรือว่าน้องเป่าเป่านะคะ
ลูกสาวคนแรกของคุณบี้ทัศภาคแล้วก็กุ๊บกิ๊บสุมนทิพย์ตอนนี้เนี่ยขึ้นแท่นเป็นขวัญใจมหาชนแล้วนะคะคุณผู้ชม
คนที่จะเป็นปลื้มมากที่สุดคงจะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากหนุ่มบี้ทัศภาคนี่แหละค่ะ
โอ้ยน่ารักจังเลยอะเปาเปาเจ๊เปาบางพีนะคุณผู้ชมแค่เห็นหน้าก็แบบอยากจะขยำแก้มยุยๆเนอะ
คุณลูกเขา ต้องบอกว่าขึ้นแท่นเป็นหนูน้อยเรตติ้งดีแซงหน้าคุณพ่อคุณแม่ไปเรียบร้อยแล้วนะสำหรับน้องเป่าเป่า
ทายาทคนแรกของสองนักแสดงกุ๊บกิ๊บสุมนทิพย์และบี้ทัศภาค
โดยคุณพ่อหน้าอ่อนเผยว่ารู้สึกปลื้มใจที่มีคนรักลูกสาวของตัวเองมากขนาดนี้
และยินดีที่หลายคนจะเข้ามาทักทายหากมีโอกาสได้เจอกัน
ส่วนแพลนปั๊มทายาทคนต่อไปหนุ่มบี้บอกว่าอยากจะมีแล้ว
แต่ไม่รู้ว่าจะมีได้อย่างที่ใจคิดหรือเปล่า
เพราะยังกังวลเรื่องงานที่ตอนนี้เนี่ยงานเยอะเหลือเกินนะ
ดีใจมากเลยนะที่เวลาไปไหนแบบมีแต่คนเอ็นดูเขาอะ

คนก็แบบเจอเป่าทุกที่แบบ
คิดเลยว่าฉันจะเจอเป่าเปาอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบเออไอเด็กหกเดือนเนี้ยมันทำให้คนรักขนาดนี้ก็ดี

แต่อยากจะให้เป่าเขาโตขึ้นหน่อย
ให้สักสองขวบสามขวบค่อยมี

คือผมจะไปทำงานที่ต่างประเทศ
แล้วผมไม่อยากทิ้งให้เขาอุ้มท้องอยู่คนเดียว

ชอบการตอบคำถามอะ

และอีกอย่างคือตอนนี้บี้ต้องไปเคลียร์งานต่างประเทศ

ถ้าเกิดว่าจะอยู่คนเดียวโดยลำพัง

คนช่วยเลี้ยงเนี่ยเยอะหนุ่มบี้บอกสบายแน่น

รอก่อนให้น้องโตกว่านี้ก่อนนะคะ